ผู้หญิงคนนี้เนี่ยไปทำศัลยกรรมจมูกมาก็
บางคนเชื่อว่าถ้าทำศัลยกรรมแล้ว

แต่เธอคนนี้เนี่ยต้องไปทำธุระในตัวเมือง
ปรากฏว่าประสบอุบัติเหตุพลิกพลิกพลิกแบบนี้

ตลบกี่ตลบนับ ไม่ทัน โอ้โหดูสิแล้วมาหงายท้องล้อชี้ฟ้าแบบเนี้ย โอ้
แล้วฝั่งคนขับเลยนะที่ ใช่ฝั่งคนขับเลยที่ลงพื้น
ห้าปี เจ็บที่นิ้วข้างซ้าย เป็นไงบ้าง

แต่เพื่อความไม่ประมาทครับเจ้าหน้าที่ที่ไปถึงที่เกิดเหตุเนี่ย
ก็ปฐมพยาบาลนำตัวส่งโรงพยาบาลก่อน
จะได้ให้หมอเช็คอาการเนี่ยคุณผู้ชมทางขวาเนี่ยนะพี่กัญญาเนี่ย

อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นบ่ายโมงเกือบเกือบบ่ายโมงครึ่งเมื่อวานนี้
บนถนนบายพาสเลี่ยงเมืองในอำเภอธวัชบุรีที่ร้อยเอ็ด
กู้ภัยที่ไปช่วยเหลือเนี่ยชื่อคุณสุธิพงศ์เล่าให้ฟังว่าเห็นกระบะคันนี้
ประสบอุบัติเหตุไปชนเสาไฟส่องสว่าง
คุณผู้ชมลองฟังดีทำไมเจ็บแค่นั้นได้

เสียหลักพลิกคว่ำกี่ตลบไม่รู้เมื่อกี้ไม่ได้นับเหมือนกัน ใช่
ในใจของพี่สุธิพงศ์ก็นึกว่าโอ้โหสาหัสแน่
นี่ไงพี่กัญญาเป็นยังไงล่ะเจ็บสาหัสไหมล่ะ
เจ็บแค่นิ้ว เจ็บแค่นิ้วนะครับ

อ้าวไม่ได้เป็นอะไรเลยนี่มีแค่แผลเล็กน้อย
แล้วคุยกันเบื้องต้นคุยกันเบื้องต้นเนี่ยทราบว่า
พี่กัญญาแกขับกระบะมาจากอำเภอหนองพอก
มุ่งหน้าไปทำธุระในอำเภอเมืองร้อยเอ็ด

พี่กัญญาทานยาแก้ปวดไปครับ
หลังจากที่เธอเพิ่งทำศัลยกรรมจมูกมาเมื่อไม่นาน
สภาพรถใครจะไปเชื่อว่าเจ็บแค่เล็กน้อย เออแต่อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันมีคนดูคนไหนเคยเคยทำศัลยกรรมแล้วต้องทานยาแก้ปวดไหมอะคุณ ยังไงก็ ใช่ ยังไงก็ไม่เชื่อว่าเจ็บนิ้วอย่าง เดียว ครับอืม
บางตัวมันง่วงนะดอม ใช่ ง่วงใช่ไหม
พี่กัญญาเขาบอกวูบหลับไปครับ
รถก็เลยเสียหลักพลิกคว่ำแบบนี้แล้วชนเสาไฟไปด้วย

ก็เรียกคุณกัญญาในฐานะคนขับกระบะมาให้ปากคำ

เนื่องจากว่ามันก็มีทรัพย์สินราชการเนี่ยเสียหายหลายอย่างเลยครับ อืม